ทุเรียนได้รับความนิยมเป็นอย่างมากทั้งชาวไทยแล้วก็ต่างชาติ
แต่ว่าทีนี้บางช่วงถ้าน้ำน้อยผลผลิตออกมาน้อยราคาแพง
พอแพงแล้วก็มีคนอยากทาน พอไม่มีเงินไปซื้อก็ไปขโมยครับ
ขโมยทุเรียน อ่าไปดูภาพกันค่ะ ขโมยทุเรียน
เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะในจุดใกล้กับร้านขายทุเรียน
ที่ตลาดเทเวศกรุงเทพนี่แหละเนี่ยค่ะมีขโมยสองคน

ประกอบกับผู้หญิงอายุ ห้าสิบถึงหกสิบ ปีคือสองคนนี้เขาเป็นผู้หญิง

คนร้ายขับรถกระบะเข้ามานะคะและหลังจากนั้นเนี่ยค่ะ

เข้าไปที่ร้านขายทุเรียนไม่ได้ขโมยลูกเดียวนะคะ

มาทั้งเข่งแล้วก็ค่อยลากลากไปขึ้นรถกระบะที่ตัวเองขับมา
ปกติตัวเองจะนำทุเรียนไปวางไว้ที่ตลาดเทเวศ
บริเวณหน้าร้านสะดวกซื้อเพื่อขายในตอนเช้า
กระทั่งกลางดึกของสิบเจ็ดพฤษภาคม

ปรากฏว่ามีคนร้ายสองคนแอบเข้ามายกทุเรียนไปทั้งเข่งเลยนะคะ
โดยที่ตลาดเทเวศเคยเกิดลักษณะนี้มาแล้วหลายครั้งเหมือนกัน
แต่ว่าที่จุดนี้ไม่เคยจับคนร้ายได้เลยนะ
บรรดาพ่อค้าแม่ค้าก็เลยแจ้งตำรวจที่รับผิดชอบในพื้นที่ดังกล่าว
ดำเนินการตามหาผู้กระทำความผิด
บอกว่าอยากให้ได้ตัวมาลงโทษเร็วเพราะว่าพ่อค้าแม่ค้าเขามีสินค้ามาขาย
แต่สินค้าของเขาไม่ได้ขายเพราะมันหายไปกลางดึกค่ะ

คือลักษณะของรถกระบะคนที่อยู่แถวนั้นเขาก็ไม่ได้สังเกตไง
อาจจะเป็นรถของพ่อค้าแม่ค้าหรือเปล่า
จะเป็นเจ้าของเองหรือเปล่ามายกเข่งไปเนี่ยนะฮะ